คดีที่คุณผู้ชมให้ความสนใจอยู่ในขณะนี้
จริงเหตุเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
ที่หัวหน้ารอปภที่คอนโดแห่งหนึ่ง

ข่มขืนลูกบ้านแล้วก็หนีออกไป

แต่ตอนนี้จนมุมแล้วเข้ามอบตัวกับตำรวจนะครับ
ติดตามการรายงานสดจากคุณสรรพัฒน์นะครับ
รายงานมาจากหน้าสพวังน้ำเย็นเลยครับเชิญครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะที่บรรยากาศสดในขณะนี้นะคะ
ที่บริเวณสภ.วังน้ำเย็นอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้ว
ภายหลังจากที่เมื่อสักครู่นี้ได้รับรายงานว่า
ผู้ต้องหาในมนตรีมีการเข้ามอบตัวโดยติดต่อผ่านคนในครอบครัว
คือคุณแม่พี่เขยแล้วก็พี่สาว
ซึ่งได้รับรายงานว่าตัวพี่เขยเองเป็นคนเดินเข้าไปรับ
มนตรีผู้ต้องหาจากในป่าบริเวณหลังบ้าน
ก่อนที่จะเข้ามาในบ้านจากนั้นมีการอาบน้ำแต่งตัว
เปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะก่อนที่จะขึ้นรถตำรวจ
แล้วก็มุ่งหน้ามาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน
และตำรวจนอกเครื่องแบบมาที่สภ.วังน้ำเย็น
อำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วค่ะ
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศนะคะบนสภ.โรงพักในขณะนี้
ถือว่าเป็นภาพนี่เป็นภาพของผู้ต้องหา
ที่อยู่ด้านบน บนห้องประชุมชั้นสองของสภ วังน้ำเย็น
ซึ่งถือว่าเป็นภาพที่ผู้ต้องหาสวมเสื้อคอปกสีดำนะคะ
แล้วก็มีคุณแม่นั่งอยู่ใกล้เคียง
เนื่องจากว่าคุณแม่นั้นมาพร้อมกับผู้ต้องหา
เพื่อที่จะให้เกิดความสบายใจตลอดการเข้ามอบตัวค่ะ
ซึ่งทีมข่าวได้รับรายงานนะคะว่าก่อนที่จะเข้ามอบตัวนั้น
ผู้ต้องหาเองได้มีการติดต่อผ่านทางด้านของครอบครัว
คุณแม่แล้วก็พี่ชายพี่เขยแล้วก็พี่สาวนะคะ
เพื่อที่จะเข้ามอบตัวโดยที่ทางครอบครัวแล้วก็เจ้าที่ตำรวจ
มีการตบปากรับคำเรื่องของการดูแลความปลอดภัย
ภายหลังจากที่จะเข้ามามอบตัวแล้วก็เข้าสู่การดำเนินคดี
ตามกฎหมายต่อไปแล้วก็เมื่อย้อนกลับไปตลอดทั้งวัน
ก่อนที่นายมนตรีผู้ต้องหาจะมีการเข้ามอบตัวนั้น
ตั้งแต่ช่วงกลางวันที่ผ่านมา เก้านาฬิกาที่ผ่านมา
เจ้าที่ตำรวจชุดสืบสวนเจ้าที่ตำรวจจากทางป่าไม้ผู้กำกับนะคะ
รวมไปถึงหน่วยงานต่างที่เกี่ยวข้อง
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้นำสุนัขทหารออกปูพรมค้นหา
บริเวณรอยต่อต่างๆรวมถึงบริเวณใกล้เคียง
โดยเฉพาะพื้นที่ป่าหลังบ้านป่าในหมู่บ้าน
ในพื้นที่ตำบลทุ่งมหาเจริญอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสะแก้วนะคะ
แล้วก็ได้มีการใช้ร่มบินพารามอเตอร์สองตัว
ในการบินสำรวจบริเวณโดยรอบของป่าเขาอ่างรืนัย
จนกระทั่งไม่สามารถที่จะเจอตัวผู้ต้องหา
ก่อนที่จะเข้ามอบตัวกับทางครอบครัว
แล้วก็เจ้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.วังน้ำเย็น
เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้นะคะได้รับรายงานว่าขณะนี้
เจ้าที่ตำรวจชุดสืบสวนพนักงานสอบสวน
รวมทั้งภูมิกับเองได้มีการสอบปากคำผู้ต้องหา
อยู่ที่บริเวณชั้นสองของสภาวังน้ำเย็น
ซึ่งตอนนี้สื่อมวลชนเองก็ปักหลักรอ
เพื่อที่จะรอแถลงข่าวการจับกลุ่ม
ขณะเดียวกันบริเวณชั้นสองของสภ.เองนะคะ
ก็มีการควบคุมตัวตัวในมนตรีผู้ต้องหานั้น
เพื่อที่จะสอบปากคำเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก่อนที่จะมีการควบคุมตัวเดินทางไปยังพื้นที่
ของพื้นที่กรุงเทพมหานคร
เพื่อที่จะดำเนินคดีในพื้นที่ที่เกิดเหตุต่อไป
นี่คือบรรยากาศสดในพื้นที่สภ.วังน้ำเย็นนะคะ
ซึ่งขณะนี้ทีมข่าวเองก็ยังคงปักหลักปักหลัก
เพื่อที่จะติดตามความคืบหน้ารวมถึงการควบคุมตัว
นายมนตรีผู้ต้องหาตามหมายจับคดีข่มขืน
ในพื้นที่การข่มขืนลูกบ้านคอนโดฝั่งธนบุรี
ตลอดทั้งวันในวันนี้อีกด้วยค่ะ
มีรายงานไหมครับว่าจากการสอบปากคำเบื้องต้นเนี่ย
ผู้ต้องหาเขารับสารภาพว่าเขาเป็นคนก่อเหตุจริงครับ
ใช่ค่ะ เบื้องต้นนี้ผู้ต้องหามีการรับสารภาพ
แล้วก็ได้มีการบอกกับคนสนิทหรือคนใกล้ชิด
ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่หรือว่าตัวพนักงานสอบสวนที่มีการสอบปากคำ
แล้วก็ชุดสอบสวนเองนะคะว่ามีเป็นคนลงมือก่อเหตุข่มขืน
ลูกบ้านคอนโดจริงซึ่งก็เป็นคำรับสารภาพ
จากการสอบปากคำรวมถึงบุคคลใกล้ชิดนะคะที่
ที่ถือว่าเป็นคนที่ผู้ต้องหาไว้วางใจ
เขาก็เป็นการรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือเกาะเหตุเองค่ะ
เขาบอกไหมครับว่ามูลเหตุจูงใจทำไมเขาถึงทำแบบนั้นครับ
เบื้องต้นในส่วนของมูลเหตุจูงใจ
แล้วก็สิ่งที่ทำให้เป็นการตัดสินใจข่มขืนลูกบ้านคอนโดในครั้งนี้

ที่ตำรวจแล้วก็พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการสอบปากคำ
เพื่อที่จะหาสาเหตุมูลเหตุจูงใจ
แล้วก็เหตุผลที่ชักจูงใจในการนำไปสู่การข่มขืนครั้งนี้
แต่จากรายงานแล้วก็จากการพูดคุยกับคนในครอบครัว
ไม่ว่าจะเป็นพี่สาวแท้ของผู้ต้องหาเอง
บอกกับทีมข่าวนะคะว่าเชื่อว่าตัวน้องชายนั้น
อาจจะมีความชื่นชอบหรือว่าปิ๊งชอบตาถูก
จะต้องใจผู้หญิงผู้เสียหายคนนี้ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับคุณสรันพัฒน์นะครับ
รายงานเข้ามาสดเลยนะครับจากหน้าสพวังน้ำเย็น
คุณผู้ชมสามารถติดตามความคืบหน้าได้ต่อในข่าวใส่ไข่

ใช่ค่ะตอนนี้เราก็รอนะคะในการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะคะ
แล้วก็คือการนำไปสู่การติดตามตัวตำรวจก็คือหลังจากเกิดเหตุ
ก็สืบประวัติสอบประวัติจนรู้เบาะแสว่า
ผู้ต้องหาคนนี้เคยก่อเหตุข่มขืนหลานสาวตัวเอง
อายุสิบขวบแล้วก็พิการทางสมองที่สะแก้ว
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พ้นโทษมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะเนี่ยค่ะก็นำไปสู่การ
ขึ้นบินกดดันตอนที่เขาหนีนะคะในโซนอ่างรืนัยนะคะ
เขาอ่างรืนัยที่สะแก้วจนกระทั่งตอนสิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีเนี่ย
ก็มีรายงานว่าผู้ต้องหาได้เข้ามอบตัวนะคะ
เพราะว่าทนแรงกดดันไม่ไหวเดี๋ยวหลังจากที่มีการแถลงข่าว
ที่สพวังน้ำเย็นแล้วเนี่ยก็จะมีการส่งตัวให้พนักงานสอบสวน
สนเพชรเกษมดำเนินคดีต่อไปนะคะนี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะคะ
แต่ว่าประเด็นอีกประเด็นนึงที่ยังคงเป็นคำถามก็คือ
เรื่องนิติบุคคลของคอนโดนะคะที่ว่าในวันเกิดเหตุเนี่ยทำไมไม่อนุญาต
ไม่ให้ความร่วมมือ ไม่ให้ความร่วมมือในการที่จะให้เจ้าหน้าที่ขึ้นไปบนคอนโด
แล้วมันเป็นการเปิดทางให้คนร้ายหลบหนีหรือเปล่า
วันนี้ทางนิติบุคคลของคอนโดมิเนียมคุณผู้ชมก็เลยเอาหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดมาให้ตำรวจ
ยืนยันความบริสุทธิ์ใจว่าเขาไม่ได้มีเจตนาช่วยผู้ต้องหาหรือขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะ
เนี่ยค่ะนายปกครอง ออนรจนาการเป็นนิติบุคคลของคอนโดพร้อมทั้งทนายความนะคะ
วันนี้ไปพบภูมิกับสนเพชรเกษมมอบหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนะคะ
กรณีที่มีการกล่าวหาบอกทางโครงการประวิงเวลาทำให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถจับคนร้ายได้
แล้วก็บอกด้วยว่าตั้งแต่เขาปฏิบัติหน้าที่มาไม่เคยมีลักษณะปัญหาแบบนี้มาก่อน
ตามระเบียบโครงการเนี่ยช่างกุญแจจะขึ้นไปตัวอาคารได้รปภต้องประสานกับช่างของอาคารก่อน
แต่ว่าผู้ต้องหาพาช่างกุญแจขึ้นไปไม่ประสานกับใครอันนี้ก็ผิดขั้นตอนแล้วนะคะ
ยืนยันว่านิติบุคคลไม่ได้ประวิงเวลาช่วยผู้ต้องหาหลบหนีหรือขัดขวางการทำงานของตำรวจ
คือถ้าดูจากกล้องวงจรปิดเขาบอกว่าญาติของผู้เสียหายเนี่ยไปผิดตึก
ก็เลยใช้เวลานานในการจะขึ้นไปบนตึก
หลังจากประสานกับทีมช่าง ห้าถึงสิบ นาทีก็ขึ้นตึกได้แล้วไม่ถึง สอง ชั่วโมงแน่นอน

นิติบุคคลของคอนโดมิเนียมเนี่ยนะคะบอกว่าประสานผู้เสียหาย
และบริษัทรักษาความปลอดภัยแล้วแต่ผู้เสียหายยังไม่พร้อมที่จะพูดคุย

อยากจะเร่งเยียวยาโดยด่วนนะคะ
ส่วนจากนี้ไปจะทำยังไงเรื่องมาตรการดูแลความปลอดภัยให้ลูกบ้านเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าบุคคลภายนอกนะจากนี้ไปถ้าจะขึ้นไปบนตึกได้

ถ้าเกิดเหตุลักษณะคล้ายแบบนี้อีก
ได้มีการคุยกันว่าต้องให้รปภรีบแจ้งฝ่ายช่างคอนโดทันที

ส่วนบริษัทรักษาความปลอดภัยทางนิติบุคคลยืนยันว่า
โดจะมีการเปลี่ยนบริษัทที่ดูแลภายในสิ้นเดือนนี้ค่ะ